คือนอกจากคนจะเดินทางกลับต่างจังหวัดแล้ว
แต่ก็จะมีบางส่วนนะคุณที่ยังอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่

สวรรค์คนกรุงเทพมีคน ติดแฮ ชแท็ก ใช่ ค่ะ

ทีนี้กรุงเทพมหานครเขาก็มีการจัดงานเหมือนกันค่ะ
อย่างวันนี้ก็มีการจัดงานเป็นการทำบุญแล้วก็รดน้ำ

เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในวันนี้กันหน่อยค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเรารอรายงานอยู่แล้วนะคะ
คุณสิริวัณรักษัตริย์รายงานมาจากที่สวนลุมพินีค่ะ
เชิญค่ะคุณสิริวัลค่ะ เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
งานสงกรานกรุงเทพมหานครปีนี้นะคะ
ได้ย้ายมาจัดที่สวนลุมพินีค่ะ

ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท
เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย สิบสาม เมษายนค่ะ
วันที่สิบสามเมษายนค่ะซึ่งเป็นวันมหาสงกราน
หรือวันเถลิงศกค่ะวันเริ่มต้นปีใหม่
วันนี้คนไทยก็จะทำบุญตักบาทต้อนรับปีใหม่ค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตในการเริ่มต้นสิ่งใหม่

ปีนี้กรุงเทพมหานครค่ะได้จัดพิธีทำบุญตักบาท
พระสงฆ์หนึ่งร้อยหกสิบแปดรูปค่ะ
เนื่องในงานเทศกาลมหาสงครานกรุงเทพมหานคร
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
โดยมีพระราชาคณะจำนวนสิบรูป
ร่วมเจริญพระพุทธมนตร์ที่สวนลุมพินีค่ะ
มีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานคร

พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนค่ะ
มาร่วมในพิธีตักบาทเช้าวันนี้ค่ะ
รวมถึงมีพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ

ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของคนไทยหลายวงการ
มาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขณะที่ประชาชนที่มาร่วมตักบาท
ก็บอกกับทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรานะคะว่า
ทุกปีค่ะก็จะมาร่วมพิธีทำบุญตักบาท

จะได้ย้ายสถานที่มาจัดที่สวนลุมพินี
ซึ่งก็เห็นว่ามีความสะดวกสบายต่อการเดินทางค่ะ
และหลังจากทำบุญตักบาทแล้วก็จะตระเวน
เดินสายทำบุญเก้าวัดเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
วันปีใหม่ เราจะได้แบบ ทำทำบุญจิตใจให้ผ่องใส ครับ เสร็จจากทำบุญแล้วมีมีกิจกรรมอะไรต่อไหมคะ ทุกปีถ้าอยู่ตรงสนามหลวงก็จะไหว้ไปไหว้วัดพระแก้วไปสรงน้ำวัดพระแก้วค่ะพระแก้ว
แล้วก็วัดโพ แล้วก็บ่ายก็ค่อยไปหาอะไรทาน
คงจะเป็นเหมือนเดิมค่ะเพราะไม่ได้ออกต่างจังหวัด
ยกเว้นถ้าไม่อยู่ในกรุงเทพ
ก็ไปต่างจังหวัดก็คือจะไม่ได้ใส่บาทตรงนี้
ขณะที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ได้กล่าวว่าปีนี้หลายพื้นที่ในกรุงเทพหานคร

แม้บางพื้นที่จะไม่ได้จัดกิจกรรมเหมือนปีที่แล้ว
เช่นถนนศรีลมถนนข้าวสาร
แต่ก็ยังมีประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำ
จึงมีการประสานทั้งทหารตำรวจค่ะ

เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับผู้ที่มาเที่ยวงานสงกรานกรุงเทพมหานครปีนี้
พร้อมกับเชิญชวนให้คนกรุงเทพมหานครและนักท่องเที่ยว
เที่ยวงานสงการปีนี้ที่สวนลุมพินีด้วยค่ะ
สำหรับงานมหาสงกรานกรุงเทพมหานคร
ซึ่งปีนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด
สงกรานกรุงเทพมหานครสาดสุขเพื่อทุกคนรื่นรมวิถีไทยค่ะ
ก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบเอ็ดถึงสิบสี่เมษายนค่ะ
มีการจัดกิจกรรมหลากหลายเน้นวัฒนธรรมอันดีงามของไทย
เริ่มตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาถึงยี่สิบสอง

ก็เดินทางมาเที่ยวงานสงกรานที่สวนลุมพินีได้นะคะ
อย่างที่บอกไปว่าเริ่มจัดตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่เมษายน
งานจัดตั้งแต่สิบนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกาค่ะ
และนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเช้าวันนี้นะคะ
ที่สวนลุมพินีศรีวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานค่ะ

แล้วบ่ายบางคนก็บอกว่าโอ้โหเตรียมเล่นเต็มที่
ยาวไปจนถึงเย็นถึงค่ำในหลายพื้นที่นะ
สำหรับที่กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ